สิ่งที่คุณผู้ชมหลายคนรอคอย
เมื่อกี้ก็ท้าข้อความกันมาเยอะที่เราคุยกันเรื่องของเกณฑ์
ในการที่จะเอามาพิจารณาว่าจะตัดคนกลุ่มไหนดี
ที่เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทย

ใช่ แล้วหลายคนก็อยากจะรู้เรื่องแล้วเกณฑ์มันมีอะไรบ้าง
พอกลับมาแล้วอย่าลืมนะเขาต้องกู้หนี้ยืมสินไปทำงานที่นั่น
เดี๋ยวจะให้อาจารย์สุภาพวิเคราะห์แล้วพูดคุยกับพวกเราเรื่องนี้หน่อยค่ะ
สวัสดีอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ขวัญครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สองเรื่อง ที่คุณขวัญเกริ่นไปเรื่องเงินดิจิตอล ที่รอกันอยู่
ตั้งตารอกันอยู่ว่าตกลงเขาจะเอายังไง เพราะช่วงที่ผ่านมา
ระหว่างฝ่ายที่ต้องการจะทำกับฝ่ายไม่เห็นด้วย มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กลับไปกลับมากันเยอะ
เอาเป็นว่าฟังแล้วก็เวียนหัวไม่รู้จะเอายังไงแต่วันนี้ ค่อนข้างจะชัดแล้วครับ
ค่อนข้างจะชัดแล้วเพราะว่ามีหัวข่าวว่าดับฝันเงินดิจิตอลทั่วหน้า
ดิจิตอลทั่วหน้าตัดสิทธิ์คนมีเงินเดือนสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเนี่ยไม่ได้ ใครมีบัญชีเงินฝากเกินหนึ่งแสนไม่ได้
นี่สูตรนี้นะ ข่าวนี้เนี่ยมาจากการประชุมของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อน
โครงการเติมเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาท คณะอนุกรรมการชุดนี้
เขาได้เห็นชอบแนวทางและกรอบข้อเสนอ เพื่อจะเสนอต่อกรรมการชุดใหญ่ที่มีนายกเป็นประธานอีกครั้งหนึ่ง
เอาทีนี้ก็ดูสิครับว่าแนวทางกรอบข้อเสนอเนี่ยมีอะไรบ้าง
กรอบเบื้องต้น จะไม่เสนอให้แจกเงินดิจิตอลแก่คนไทยที่มีอายุสิบปีขึ้นไป
ที่มีกว่าห้าสิบสามล้านคนทั่วหน้าแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือ
อันนี้ จะไม่ไม่ ไม่เอามากขนาดนี้
ไม่ใช่ได้หมดห้าสิบสี่ล้านคน แต่จะใช้เกณฑ์เข้ามาพิจารณาแบ่งเป็นสามกลุ่ม
เอาท่านฟังดีๆ หนึ่ง จะไม่แจกคนที่มีเงินเดือนเกิน สองหมื่นห้าพัน บาท
หรือมีบัญชีเงินฝากหนึ่งแสนบาทขึ้นไป เกณฑ์นี้เนี่ย
มีอยู่สี่สิบสามล้านคน ที่จะได้นะ
ก็ใช้งบคนละหมื่นก็สี่แสนสามหมื่นล้านบาท เกณฑ์ถัดมา
จะไม่แจกคนที่เงินเดือน เกินห้าหมื่นนี่มีเงินเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
หรือมีบัญชีเงินฝากห้าแสนบาท
ถ้าใช้เกณฑ์นี้ คนที่จะได้รับอยู่ที่ สี่สิบเก้า ล้านคน
ใช้งบ สี่แสนเก้าหมื่นล้าน เกณฑ์ที่สาม
เฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอยู่สิบห้าล้านคน
ถ้าใช้เกณฑ์นี้จะใช้งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทเท่านั้น

คณะอนุกรรมการเขาจะเสนอชุดใหญ่ ที่นายกเป็นประธาน ว่าจะเลือกแนวทางไหน
แต่ว่าปัจจัยสำคัญคือแนวทางไหนที่จะใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย
ถึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ น่าจะอยู่ตรงนั้น
ฉะนั้นคอยฟังดูว่ากรรมการชุดใหญ่ที่นายกเป็นประธานจะเห็นด้วยกันแนวทางไหน
ถัดมาแหล่งเงิน แหล่งเงินเนี่ย
ไอ้ที่ว่าจะกู้ธนาคารออมสินเนี่ยไม่ได้แล้ว
เพราะมันติดขัดข้อกฎหมาย
คุณจุลพันธ์บอกว่าความตั้งใจแรกเนี่ยอยากจะใช้เงินจากงบประมาณเป็นหลัก
จึงเสนอให้จัดทำงบประมาณผูกพันสี่ปี
เพื่อใช้ทำโครงการเงินดิจิตอล

แจกเงินดิจิตอลมีแนวโน้มต้องเลื่อนออกไปเป็นเดือนเมษาพฤษภา
ไอ้ที่ว่าหนึ่งกุมภาเนี่ย ไม่ทันแล้วล่ะ

เพราะต้องรองบประมาณปีหกเจ็ดเสร็จแล้วเริ่มได้ใช้ก่อน

โน่นเนี่ยเมษาพฤษภา
ทีนี้ประเด็นเรื่องการกู้เงิน
คุณจุลพันธ์บอกว่าจะเป็นทางเลือกเป็นวิธีท้าย
การกู้เงินเนี่ยจะเป็นวิธีท้าย
การใช้งบผูกพันข้อดีคือจะไม่เพิ่มภาระหนี้สาธารณะ
เพราะจะแบ่งใช้งบไปเรื่อยสี่ปี

ก็ตกลงกันในชั้นอนุกรรมการว่า
จะขยายจากรัศมีสี่กิโลเมตรเนี่ย
เป็นรัศมีของทั้งอำเภออันนี้สะดวกขึ้น
ใช้ได้ในเขตอำเภอที่อยู่
ทีนี้ร้านค้าที่เขาจะเข้าร่วมเนี่ย
ถามกันมาว่าเขาจะต้องทำยังไง
ถึงจะเข้าร่วมค้าขายซื้อขายโครงขายสินค้าต่างได้
ท่านจะต้องอยู่ในระบบบัญชี ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
ท่านจะต้องเป็นภาษีเงินได้บุคคล
หรือภาษีเงินได้นิติบุคคลท่านต้องมีเรื่องนี้

ส่วนรายละเอียดการดำเนินการจะเป็นยังไง
รัฐบาลจะให้ธนาคารกรุงไทยเป็นฝ่ายจัดวางระบบขึ้นมาใหม่
เพราะธนาคารกรุงไทยเขาชำนาญ
แต่ว่าจะไม่ใช้แอปเป๋าตังค์ที่มีอยู่แล้ว
เขาจะทำแอปขึ้นมาใหม่
แล้วคุณจุลพันธ์บอกว่าไอ้ทำแอปขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินมากเป็นหมื่นล้าน

ฉะนั้นนี่คือรายละเอียดและหลักเกณฑ์การแจกเงินดิจิตอล
ที่ตกลงกันในชั้นอนุกรรมการ
แต่ย้ำอีกทีนึงนะ ว่าการตัดสินใจไม้สุดท้ายเนี่ย
ไปอยู่ตรงกรรมการชุดใหญ่ ที่นายกเป็นประธาน
แปลตรงไปตรงมาก็บอกว่าขึ้นอยู่กับนายก
ว่าสุดท้ายนายกจะเอายังไง
จะเอาตามข้อสรุปของคณะกรรมการแนวทางไหน
หรือจะเอาแนวทางเดิมกรอบเดิม
กรอบเดิมคืออายุเกินสิบหกปีแจกหมดทุกคน

เรื่องการเลื่อนแจกเนี่ย ก็เป็นเดือนเมษาหรือพฤษภาย้ำอีกทีนึงนะกุมภานี้อย่ารอไม่ทัน
ที่ต้องเมษาหรือพฤษภาก็อย่างที่คุณจุลพันธ์บอก ต้องรอพรบงบประมาณให้เสร็จก่อน
ทีนี้ถามว่า ไอ้ข้อเสนอว่า แบ่งแจกได้ไหมเป็นงวดงวด
หนึ่งหมื่นเนี่ย ล่าสุดนายกก็ย้ำว่าไม่ได้ ต้องแจกรอบเดียว ถึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้
นี่คือประเด็นล่าสุดของการแจกเงินดิจิตอล ที่เอามาขีดเส้นใต้ให้ท่านได้ฟังกันชัดๆ
ที่กำลังทยอยเดินทางกลับเนี่ย
ช่วยเรื่องการหาทางใช้หนี้ให้นายหน้า
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยติดหนี้อยู่กับนายหน้า
กู้กันไปประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเพื่อจ่ายให้นายหน้า

รัฐบาลจะขอให้ธกสธนาคารเพื่อการเกษตร
ปล่อยเงินกู้ให้แรงงานไทยที่ติดหนี้นายหน้า

เงื่อนไขพิเศษพิเศษยังไงท่านฟัง
จะเป็นการให้กู้ซึ่งเป็นการผ่อนระยะยาวยี่สิบปี

ในวงเงินหนึ่งแสนห้าเนี่ย
ถ้าหนึ่งดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ยี่สิบ ปี
ก็ผ่อน เดือนละหกร้อยกว่าบาท
ผ่อนเดือนละหกร้อยกว่าบาทเท่านั้น
แล้วถ้าเป็นสามสิบปีสมมุติว่า

สามารถที่จะ ตกลงกันได้ได้ว่า

อันนี้เงินผ่อนก็จะต่ำลงมาอีก
ปีเนี่ยผ่อนเดือนละหกร้อยสบาย
แต่ถ้าสามสิบปีอาจจะผ่อน เดือนละประมาณสี่ร้อย

นี่คือสิ่งที่นายกแพร่มออกมา

ถ้าแรงงานไทยไม่ได้ทำงานด้านเกษตร
ธกสจะปล่อยกู้ในเงื่อนไขนี้ได้ไหม

ถ้าไม่เข้าหลักเกณฑ์ของธนาคารเพื่อการเกษตร

อันนี้ครับ เป็นเงื่อนไข ที่ผมคิดว่าดีและได้ประโยชน์
ผ่อนได้ยาวยี่สิบปีสามสิบปี ผ่อนสบายสบายดอกเบี้ยก็ถูก
ทีนี้มาถึงแรงงานไทย ที่ยังอยู่ในอิสราเอลแล้วอยู่ในภาวะลังเลว่าจะกลับหรือไม่กลับ

นายกพูดเมื่อวานเนี่ยผมก็ขอสรุปส่งสารไปเผื่อถึง พ่อแม่
ญาติพี่น้องได้ฟังอยู่ นายกบอกอยากให้แรงงานที่ทำงานอิสราเอล
ถ้าฟังอยู่ ขอให้สบายใจว่าเราจะไม่ทอดทิ้งท่าน
และญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด ก็อยากจะให้ช่วยกันให้พูด ว่าให้กลับมาเถอะ
สถานการณ์มันจะเลวร้ายลงไปอีกเยอะ
ถ้ามีเรื่องการปฏิบัติการภาคพื้นดินเมื่อไหร่ รบกันภาคพื้นดินเมื่อไหร่
ถนนก็จะถูกตัดขาด สนามบินก็อาจจะใช้ไม่ได้
อ่าแล้วถ้าจะกลับมาวันนั้นจะกลับมายังไงอันนี้ขอให้คิดดูก็แล้วกัน
นี่เสียงที่นายก ส่งไปถึง ผู้ใช้แรงงาน ญาติพ่อแม่พี่น้องของผู้ใช้แรงงาน
ผมก็ขีดเส้นใต้กระจายข่าวให้ท่านอีกทางหนึ่ง
เพราะว่าถ้าถึงจุดที่คับขัน ก็เป็นภาระที่ รัฐบาลจะต้องแบกรับ
หนักไปกว่าเดิมอีก กลับมา ท่านก็ได้กู้เงิน
ผ่อนยาว ใช้หนี้ได้ แล้วถ้าไม่มีงานทำก็ไม่ต้องห่วง
มีฝ่ายที่เขาจะช่วยกันหางานให้ทำ
ฉะนั้นตัดสินใจกลับมาในสถานการณ์ที่กำลังพอกลับได้
แล้วล่าสุด ข้อมูลจากกระทรวงต่างประเทศ
คนไทยตายเพิ่มแล้วครับ ตอนนี้เป็นสามสิบสามศพแล้วครับ
ฉะนั้นสถานการณ์ที่ยังพอกลับได้ตัดสินใจกลับมาเสีย
ไม่งั้นแล้วจะเป็นภาระของรัฐบาลหนักเข้าไปอีก
ถ้ามันถึงจุดที่อันตราย นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ